บ่ายสามโมงยี่สิบแปดนาทีครับเกาะติดกิจกรรม
คุณผู้ชมขออภัยนะก็ต้องพูดตรงนะ

หลังจากที่เคยประกาศเอาไว้ว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ

คุณดวงฤทธิบุญนาคเป็นสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบชื่อดัง

วันนี้ครับสุดท้ายก็จัดกิจกรรมตามนัดนะฮะสองกันยายน
บ่ายสามโมงสิบสี่นาทีตามกำหนดการที่ระบุเอาไว้
ให้ระยะเวลากิจกรรมนี้ สิบเอ็ด นาทีด้วยกัน

บรรยากาศก่อนเริ่มกิจกรรมครับบริเวณลานกลางแจ้ง
ตรงจุดนี้นะฮะเอาผ้าใบสีขาวมากางบนพื้น
เป็นแผ่นกลมให้ผู้ร่วมกิจกรรมและประชาชนเนี่ย
มาร่วมกิจกรรมปาขี้ในระยะรัศมีหกเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนี้ก็คือ สิบสอง เมตรนะครับ
คุณดวงฤทธิ์เนี่ยและทีมงานเตรียม

กิจกรรมนี้ถ้าอีกมองอีกมุมก็คืองานศิลปะ
ขี้วัวเหลวน้ำหนักประมาณสี่กิโลกรัม
ตามนัยยะการเมืองเปรียบกับสี่พัก
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยและเพื่อไทย
ใส่ถุงพลาสติกเอาไว้สามสิบถุงฮะ
พี่ตินักข่าวของเราบอกโอ้โหกลิ่นมันเหม็นโชยมาเรื่อยเลยน้องคิง
เริ่มกิจกรรมบ่ายสามโมงสิบสี่นาที

รัฐบาลสลายคั่วที่เขาบอก สามร้อยสิบสี่ เสียง
ระยะเวลาการจัดกิจกรรมให้ปลา สิบเอ็ด นาที
ก็หมายถึงพักร่วมรัฐบาลที่มี สิบเอ็ด พรรค

เจ้าตัวก็จะนำขี้วัวเหลวมาราดใส่ตัวเองฮะ
มีผู้ร่วมกิจกรรมบางส่วนเตรียมอุปกรณ์มาเองนะ
บางคนแบบเอามาเองเลยและนี่คือภาพบรรยากาศ

ใส่เสื้อแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันเข้าหน้าเข้าตาเข้าหูจมูกปาก
เพราะว่าป้องกันเรื่องของการติดเชื้อต่างด้วยค่ะ

ประสานรถพยาบาลสแตนบายทุกอย่างไว้อย่างเรียบร้อยครับ
เพื่อดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยภายในงาน
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดหลังจากที่กิจกรรมเสร็จสิ้นนะฮะ
ก็มีการเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดทันที สิบเอ็ด นาทีตามนัดหมายครับ สิบเอ็ด
แจกเอกสารจดหมายชี้แจงเหตุผลในการจัดกิจกรรม
เอาโดยสรุปใจความสั้นในช่วงเวลาอันกระชับนี้
ว่าต้องการแสดงออกเพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้พูดได้ประกาศ
และวิธีนี้จะทำให้คุณด้วงดวงฤทธิบุญนาคกลับมาเป็นตัวเองที่ครบถ้วนสมบูรณ์อีกครั้ง
และมีอิสรภาพในการแสดงความคิดในการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองต่อไป
ก็เสร็จสิ้นลงไปด้วยดีครับ

เพราะทุกครั้งที่อยากจะพูดเรื่องการเมืองหรือวิจารณ์เนี่ย

เมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะปาขี้ล่ะเมื่อไหร่จะรักษาคำพูด
ก็เลยตัดสินใจจัดกิจกรรมให้มันจบ ไปดีกว่าครับ